พาไปดูสถานการณ์การเมืองกันหน่อยนะคะที่ขอนแก่นเขามีการเลือกตั้งซ่อมกันไงโอ้โหบรรยากาศคึกคักมากแต่ละพรรคการเมืองก็ลงพื้นที่ไปปราศัยเอาใจช่วยสสของตัวเอง ใช่
ฝั่งภักดิ์พลังประชารัฐที่นำโดยร้อยเอกธรรมนัฏพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
นำทีมสสภาคอีสาน
เปิดเวทีปราศัยหาเสียงช่วยนายสมศักดิ์คุณเงิน

เขาบอกว่ามีคนมารับฟังการปราศัยเนี่ยกว่า หกพัน คนเลยนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกเลยว่ามั่นใจมาก

ขอให้ประชาชนทั้งสองอำเภอเนี่ยออกมาลงคะแนนเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายเถอะ
เพราะว่าหนึ่งเสียงที่ขอนแก่นก็จะเติมเสียงให้กับรัฐบาล
และนำคนที่มีความรู้ความสามารถเข้าไปผลักดันนโยบาย
โดยเฉพาะเรื่องของปากท้องด้วยค่ะ
ถึงพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะว่าเราได้ สมาชิกสภาผู้แทนเข้าไปอีกหนึ่งท่าน
ซึ่งท่านสมศักดิ์ คุณเงินก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
เป็นคนมีองค์ความรู้เป็นคนที่มีเครือข่าย
ซึ่งพี่ผมเชื่อว่าการเมืองในการบริหารบ้านเมืองเนี่ย
ความรู้และเครือข่ายและจิตใจถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่ง พี่สมศักดิ์คุณเงินมีมีพร้อมทุกเรื่อง
เรามีความมั่นใจว่าปฏิบัติการเลือกทั้งอำเภอเนี่ย
จะเป็นปฏิบัติการที่ที่จะเห็นชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะครับ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
พร้อมด้วยนายธนิกมาศรีพิทักษ์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็ขึ้นรถแห่ขอคะแนนเสียงจากประชาชนในสองอำเภอ
โดยบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องตัดสินใจเข้าคูหากาไล่ลุง
และเป็นโชคดีของคนที่นี่เพราะไม่ต้องเหนื่อยไปวิ่งไล่ลุง
และขอให้เลือกอนาคตของตัวเองเพราะเป็นสิทธิ์ของชาวบ้านทุกคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงค่ะ
เขาเอาของมาให้ เขาเอาเงินมาให้ เขาจ้างเราไปเลือกเขา เขาก็ต้องเอาผลประโยชน์ เข้าไป แล้วก็ต้องไปโกงไปกิน ถึงจะมีเงินมาแจก เพื่อ
ไทยเราเราไม่ได้มีเงินมาแจกแต่เรามีใจ มีความจริงใจ เรามีความห่วงใย
เรามีความรักที่มีให้กับพี่น้อง

ส่วนนี้เลยค่ะนายอิทธิพลบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตนะคะเดินทางลงพื้นที่ขอนแก่นเหมือนกัน
มาตรวจความพร้อมแล้วก็ไปทักทายประชาชน
ประชาสัมพันธ์ให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วย
แล้วยังกำชับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบครอบ
ส่งชุดเคลื่อนที่เร็วชุดรักษาความปลอดภัยลงพื้นที่ตรวจเข้ม
เพื่อจะได้มั่นใจจริงว่าจะไม่มีการทุจริตเกิดขึ้น

เพราะว่ามีกรณีที่นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์
หัวหน้าพักเพื่อไทยร้องเรียนเรื่องการแจกเงินให้ประชาชน
มาลงคะแนนเสียงนั่นเอง